ถ้าเกิดใครอยากเช็คราคาสินค้าว่าวันนี้ปรับเปลี่ยนยังไงหรือเปล่า

เช็คราคากันเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับราคาหมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผลไม้กันบ้างนะคะ
ฝรั่งกิมจูวันนี้ค่ะสี่สิบบาทต่อกิโลค่ะ
แคนตาลูปสามสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
มะละกอฮอนแลนด์ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ชมพู่ทัพทิมจันทร์อยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
โอ้โห ผลไม้เพียบเลยนะ ใช่คุณอยาก